ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีการปิดถนนศรีลม
การจราจรอาจจะติดขัดเล็กน้อยนะคะตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไป
เมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะว่าที่วัดแขกค่ะ
หรือว่าวัดพระศรีมหาอุมาเทวี
มีการจัดงานนะคะตามความเชื่อของศาสนาฮินดู
ซึ่งมีประชาชนทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติ
มาร่วมงานกันอย่างคึกคักนะคะ
เยอะนะจัดแต่ละครั้งคนเยอะมากนะฮะ
ประเพณีแห่พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ
โดยต้องปิดการจราจรในถนนศรีลม
และถนนที่เกี่ยวข้องสี่เส้นทาง
เพื่อแห่ขบวนคนทรงองค์เทวะแปดขบวน

ขบวนแรกเป็นขบวนคนทรงองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
ขบวนที่สองเป็นคนทรงองค์พระขันทกุมาร
ขบวนที่สามเป็นขบวนของคนทรงองค์พระแม่กาลี
และขบวนที่สี่นะคะเป็นราชรสองค์พระพิคเนศวร
ขบวนที่ห้านะคะเป็นราชรสองค์พระขันธกุมารนะคะ
ขบวนที่หกเป็นราชรสขององค์พระกฤษณะ
และขบวนที่เจ็ดเป็นราชรสองค์พระกันตะวรายัน
และขบวนสุดท้ายค่ะเป็นขบวนของราชรสคันใหญ่
ขององค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
มหาลักษมีและพระแม่มหาสรัสวดีนะคะ

เข้าร่วมพิธีส่วนใหญ่
แต่งกายด้วยชุดสีขาวหรือว่าชุดสารีแบบชาวอินเดีย
นอกจากนี้ยังมีการตั้งโต๊ะบูชาองค์เทพต่างๆในศาสนาฮินดูด้วยนะคะ
เพื่อที่จะรอรับขบวนแห่องค์เทวะที่เคลื่อนผ่าน
แห่เมื่อคืนนี้เป็นงานวันวิชัยทัศมิ
นะคะซึ่งเป็นวันฉลองชัยชนะขององค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
ในภาคพระแม่มหาอุทราขออภัยนะคะ
พระแม่มหาธุรคาที่ทรงต่อสู้กับอสูรกาย
หรือมหิงสาศูนย์เป็นเวลาเก้าวันเก้าคืน
จนสามารถเอาชนะเหนืออสูรร้ายได้ในวันที่สิบ
จึงได้มีการจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสสำคัญนี้ค่ะ ครับ